มาดูเรื่องของคุณเสกโลโซกันหน่อยนะคะ
เริ่มตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็หยุดไปวันหนึ่งก็คือช่วงวันที่ สิบหก สิงหาคม

เล่นดนตรีทั้งกินข้าว
ทั้งต่อว่าคนนู้นคนนี้คือเหมือนแบบ
อาการของพี่เสกป่วยหรือเปล่า

ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าแล้วทางครอบครัว

สุดท้ายนะคะทางคนใกล้ชิดของคุณเสกนะคะ

เรียกรถพยาบาลรับตัวคุณเสกโลโซไปรักษาแล้วนะคะ
คุณเสกโลโซหรือนายเสกสรรสุขพิมายนะคะ
ล่าสุดคุณอีฟอภิษยาภรรยาคนปัจจุบัน

ในคอมเมนต์ก็มีลูกน้องของคุณเสกนะคะ
เผยแพร่ภาพถึงข้อความที่เขาคุยกันนะคะ
เป็นปฏิบัติการพาเสกไปหาหมอนี่

เขาก็ช่วยกันประสานโรงพยาบาล

ให้ทางรถพยาบาลมารับตัวคุณเสกถึงบ้านเลยนะ

ล่าสุดตอนนี้บอกว่าไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวฝั่งทนนะคะ
ไปรักษาตัวด้วยโรคไบโพล่าค่ะ
เขาก็เนี่ยมีการโพสต์ข้อความที่เขาคุยกัน
ครับเนี่ยคือตามรายงานบอกว่าคุณเสกเอง

แต่ว่าที่สุดแล้วก็ไปด้วยโดยดีนะฮะ
ที่ต้องให้น้องเสือลูกชายคนโตมาด้วย
ก็เพราะว่าบ้านของคุณเสก

ใจร้ายหากยังทำตัวไม่ถูกใจ

แล้วก็พูดถึงลักษณะเหมือนกับบอกว่าถ้าดีเมื่อไหร่ก็จะปล่อยออกมาอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะนอกจากนี้นะครับ
เริ่มเป็นที่รู้จักแพร่หลายขึ้นอย่างรวดเร็วอยากจะให้สาระน่ารู้กับเพื่อนนิดนึง
คือเราก็เพิ่งรู้ว่าคนที่เป็นบายโพล่า
ก็คือคนที่ฉลาดกว่าชาวบ้านเขา

หลายอาชีพที่เขาอ้างอิงถึงนะครับ
แล้วก็บอกว่าผู้ป่วยจะฉลาดมากในการหลอกผู้ที่จะรักษาให้
มีวิธีหลบหลีกการรักษาและการกินยาอย่างหาตัวจับยาก
เพราะเจ้าตัวไม่คิดว่าตัวเองเป็น
และคิดว่าตัวเองปกติไม่จำเป็นต้องกินยา
เขาก็จะใช้วิธีการในการหลอกทุกคน
ซ่อนเก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้

แต่คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นไบโพล่าระยะสุดท้ายแล้ว
ถ้ามันหนักกว่านี้ไปอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ

แล้วคุณจะให้เราทำยังไง

ที่สุดแล้วเราก็ต้องหาทางพาเขาไปโรงพยาบาลจนได้
ค่ะแล้วเนี่ยค่ะก็ล่าสุด
ทางคุณการเองก็บอกว่าสื่อมวลชน
ขอความกรุณาอย่าเพิ่งโทรมา

ก็ขอปรึกษากันในครอบครัวก่อนว่าจะทำยังไงต่อไป
ขอบคุณที่เป็นห่วงพี่เสกจริงเนี่ยค่ะ

หายดีเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าเขายังมีเรื่องมีแรง
ทำผลงานดีให้เราฟังอีกเยอะ นะครับ ใช่ ค่ะ